ทางยูเนสโก้ได้ประกาศยกย่องให้คุณกัมพลวัชรพล
เป็นผู้ที่เป็นบุคคลสำคัญของโลก
เป็นผู้ที่มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาและการสื่อสารมวลชน

เสียงเพลงชาติไทยที่ดังกึกกล้องภายในโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งจังหวัดลพบุรี
ที่นี่คือปฐมบทผู้ชายชื่อกัมพลวัชรพล
ได้ทำตามปณิธานที่จะส่งเสริมการศึกษาอย่างจริงจัง

ตามชนบทห่างไกลความเจริญ
โรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพื่อชุมชนในชนบท

ของการสร้างแหล่งเพาะเมล็ดพันธุ์ทางปัญญา

ได้ใช้เงินประมาณ หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ
ในการสร้างเครือข่ายไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศ
ครอบคลุมโรงเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยหนึ่ง แห่ง
เป็นโรงเรียนแรกถือเป็นบ้านแห่งแรก
ที่มาเจอคุณครู มาเจอเพื่อนๆ

ก็เลยเป็นความทรงจำที่ประทับใจมากค่ะ
ภูมิใจภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ย
ท่านได้ให้โอกาสเด็กบ้านนอกอย่างเรา
ได้ให้โอกาสทางการศึกษากับเด็กที่แทบว่าจะไร้โอกาสทางการศึกษาเนี่ย
ได้มายืนณจุดนี้ได้ในวันนี้ค่ะ
ในนามของส่วนการศึกษา ของ โรงเรียน
จะเห็นได้ว่าท่านกัมพลวัชรพลเนี่ย
แม้จะว่าเป็นคนของ สื่อมวลชน
แต่ท่านให้ความสำคัญเกี่ยวกับการศึกษา
ก็เห็นได้ว่าการศึกษานั้นสร้างคน คนสร้างชาติ
เหล่านี้นะเป็นการเริ่มต้นที่คนการศึกษาให้กับคน
เพื่อที่ให้คนมีคุณภาพ
ถือว่าท่านเป็นผู้ที่ ให้ความสำคัญท่านมีวิสัยทัศน์ในเรื่องนี้เป็นอย่างมาก
เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชน
โดยเฉพาะที่ลพบุรีแล้วก็พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ
ที่มีที่ตั้งของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาอยู่
โดดเด่นของหลักสูตรภายใต้โรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ที่รวมเอาวิชาเสริมเข้ามาไว้ในหลักสูตร
คือวิชาความสามารถในการอ่านเขียนสื่อหรือการเรียนรู้เท่าทันสื่อ
และการศึกษาวิชาหน้าที่พลเมืองและศิลธรรม
หรือหลักสูตรพลเมืองดีเหล่านี้
เป็นส่วนสำคัญที่องค์การยูเนสโก
ได้ประกาศยกย่องกัมพลวัชรพลจากประเทศไทย
และเป็นคนเอเชียเพียงคนเดียวในครั้งนี้
เป็นบุคคลสำคัญของโลกผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษา
ที่ยูเนสโกร่วมเฉลิมฉลองในโอกาส หนึ่งร้อย ปีชาตกาล
กัมพลวัชรพลได้ให้แนวทางกับคณะทำงานโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพื่อชุมชนในชนบทว่า
อยากให้โรงเรียนไทยรัฐวิทยาเป็นแหล่งบ่มเพาะคนดีออกสู่สังคม
ต่อไปภายหน้า ถ้าพบคนดีๆที่ไหน และถ้าถามและได้รับคำตอบว่า
เมื่อเล็กเคยเรียนที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาแล้ว ผมจะมีความสุขมาก
โดยบริคุณ
และนี่ก็คือโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบสี่ บ้านหนองเกต อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี
โรงเรียนแห่งสุดท้ายที่กัมพลวัชรพลเดินทางมาเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้า

เพื่อเปิดโครงการเกษตรผสมผสานเพื่ออาหารกลางวัน ร่วมกับเครือเจริญโภคภัณฑ์
กัมพลวัชรพลได้ปลูกต้นมะม่วงในพื้นที่โรงเรียนแห่งนี้
ผ่านมา ยี่สิบสอง ปี ต้นมะม่วงต้นนั้นก็ยังคงอยู่ และได้รับการดูแลอย่างดี
รวมไปถึงฟาร์มไก่ก็ยังคงเป็นอาหารกลางวันและสร้างรายได้ให้กับเด็กนักเรียน
ท่านเป็นผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะคะแล้วก็ มองถึงความสำคัญของการศึกษา ที่ที่ยอดเยี่ยมมากเลย
แล้วก็สามารถให้การสนับสนุนและดูแล
ให้โรงเรียนที่ท่าน ก่อตั้งเนี่ย มีความยั่งยืนแล้วก็มีมีการสนับสนุนที่ดีตลอดมา
ถ้าพูดถึงคุณงามความดีของท่านกำพลวัชรพลนะคะ ก็คงจะ พูดไม่หมด
แต่ในส่วนของด้านการศึกษาเนี่ยเราจะเห็นว่าท่านได้ทุ่มเทให้กับด้านการศึกษาเนี่ยมากนะคะ
โดยสร้างโรงเรียนให้กับโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศเนี่ยร้อยกว่าโรงเรียนแล้วนะคะ
และยังได้สนับสนุนการเรียนการสอนพัฒนาเด็กได้ให้มีความรู้
และที่สำคัญก็คือคู่กับคุณธรรมก็คือให้เด็กเป็นคนดี
ยังสมกับที่ท่านได้เคยพูดว่าถ้าเด็กคนนี้ถามว่ามาจากโรงเรียนไหน
ถ้าตอบว่าเป็นโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเนี่ยท่านก็จะมีความภาคภูมิใจมาก
เพราะว่าเด็กได้เป็นคนดีมีความรู้คู่กับคุณธรรมค่ะ
กัมพลวัชรพลยังได้รับการยกย่องในฐานะที่เป็นเจ้าของสื่อ
ที่ทรงอิทธิพลของประเทศไทย อย่างหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ซึ่งไทยรัฐได้รวมเอาปรัชญาหนังสือพิมพ์ในการศึกษา
เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมของไทยรัฐ
สำหรับเยาวชนผู้ด้อยโอกาสด้วย
และในปัจจุบันกิจการด้านสื่อที่ตั้งอยู่ในประเทศอาเซียน

ได้เข้ามาเยี่ยมสำนักงานใหญ่ของไทยรัฐบ่อยครั้ง
รวมทั้งนักหนังสือพิมพ์จากยุโรปและสหรัฐอเมริกาด้วย
ผลงานของกัมพลวัชรพลจึงไม่ได้ปรากฏแค่ในประเทศไทย

ในการประชุมใหญ่นักหนังสือพิมพ์ทั่วโลกที่ประเทศบราซิล
นายฮิเดอิซากาตะ ผู้แทนสมาคม เจ้าของ

ได้กล่าวสะดุดีกัมพลวัชรพลต่อที่ประชุมว่า
เป็นคนเดียวและหนังสือพิมพ์ฉบับเดียว
ที่ได้อุทิศเงินเพื่อการศึกษามากที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมา
ปีที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาแห่งแรกถือกำเนิดขึ้นจนถึงปัจจุบัน
ได้สร้างเยาวชนคุณภาพบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความดี
ออกมารับใช้สังคมและถิ่นฐานบ้านเกิด
สร้างคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติเหลือขนานับ
คุณกัมพลนะคะก็คือถ้าไม่มีท่านก็คือไม่มีมูลนิธิ
ไม่มีวุฒิก็จะไม่มีโรงเรียนไทยรัฐในในในความรู้สึกของคุณครูนะคะ
เมื่อท่านแบบสนับสนุนโรงเรียนให้ให้การศึกษาคือมองว่าเด็กทุกคนเท่าเทียมกัน
ควรจะมีการศึกษาที่เท่าเทียมกันเนี่ยค่ะ
พอท่านส่งเสริมในเรื่องของการศึกษาขึ้นมาเนี่ย
ทำให้เราแบบว่าโอ้ท่านมอง คือเหมือนรากฐานคือการศึกษา
ถ้าคนเรามีการศึกษาต่อยอดขึ้นไปมันจะมันจะต่อยอดได้สูงขึ้นได้

แบบว่าท่านท่านเป็นคนที่มองการไกล
พื้นฐานให้เด็กได้ไกลมากเลยค่ะ
การลงทุนของ ท่านกัมพลนะครับ
ก็เป็นสิ่งที่มีค่ามากจริง

ตอนนี้เด็กที่จบจากโรงเรียนไทยรัฐว่าทั่วประเทศ

แต่ว่าผมเชื่อว่ามีคนจำนวนมากที่ กำลังก้าวหน้าในในเส้นทางของตัวเองครับ
แล้วก็ หลายๆคนก็คงอยากจะ กลับมามีส่วนช่วยช่วยงานของมูลนิธิเนี่ย
ให้มันสารต่อให้มันเจริญก้าวหน้าเบ่งบานมาก
โรงเรียนไทยรัฐวิทยาได้ผลิตเยาวชนให้เป็นคนเก่งและดีรุ่นแล้วรุ่นเล่า
และการอุทิศตนในฐานะนักหนังสือพิมพ์เพื่อการศึกษาของคนในถิ่นธุรกันดารอย่างจริงจัง
รวมทั้งไทยรัฐยังเป็นแหล่งศึกษาดูงานทั้งนักเรียน นักศึกษาภายในประเทศ
และนักหนังสือพิมพ์จากทั่วโลก เหล่านี้คือเหตุผลสำคัญที่องค์การยูเนสโกยกย่องให้กำพลวัชรพล
เป็นบุคคลสำคัญของโลกผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษา
ร่วมเฉลิมฉลองในโอกาส หนึ่งร้อย ปีชาตกาล ทีมข่าวไทยรัฐทีวี